เศรษฐกิจแบ่งปันกำลังเป็นคีย์เวิร์ดที่มีการพูดถึงกันทั่วโลกนะครับ
อย่างเช่นบริการอูเบอร์หรือว่าแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอป

มาในตอนนี้ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี

นั่นก็คือรถมินิบัสรับส่ง
ซึ่งผู้โดยสารยังคงเรียกผ่านแอป
แล้วก็แวะรับผู้โดยสารคนอื่นไปด้วย
คนขับนั้นจะเป็นพนักงานของบริษัทนะครับ
หมายก็คือสร้างความสบายให้เหมือนกับนั่งรถตัวเอง
แต่ราคาเท่ากับนั่งรถประจำทางครับ
บริการรับส่งผู้โดยสารในรูปแบบใหม่ของเยอรมนี
จากเดิมที่เคยให้บริการรถแท็กซี่
ปรับเปลี่ยนมาให้บริการในลักษณะเดียวกับอูเบอร์
เปลี่ยนโฉมมาให้บริการรถสาธารณะรูปแบบใหม่ผ่านทางแอปพลิเคชันแล้ว
เพียงแค่ลูกค้าเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
จากนั้นคนขับรถที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะขับมารับ
โดยผู้ใช้บริการจะจ่ายเงินตามระยะทาง
แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือรถมินิบัสที่ให้บริการนี้
จะไม่ได้รับส่งลูกค้าเพียงรายเดียว
แต่ยังมีลูกค้าคนอื่นที่ร่วมเดินทางไปด้วย
โดยจะมีการแวะทั้งรับทั้งส่งตามรายทาง
คล้ายกับรถโดยสารประจำทาง
แต่มีความสะดวกสบายเหมือนกับรถส่วนตัว
นอกจากนี้ยังมีข้อดีคือในแอปพลิเคชันดังกล่าว

รถคันนี้ต้องแวะรับคนกี่คนตลอดเส้นทาง
รวมทั้งระบุระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทาง
รวมถึงค่าโดยสารเสร็จสรรพ Practically, it works like this. You share a ride going from A to B. And uh, by that, the price is reduced because obviously
ประโยชน์ของการเดินทางในลักษณะนี้
ก็คือยิ่งมีเพื่อนร่วมเดินทางมาก
ก็ยิ่งร่วมหารค่าโดยสารให้น้อยลง
ซึ่งถ้าหากคนหันมาใช้บริการรถแบบนี้มากขึ้น

แก้ปัญหาการจราจรติดขัดลงได้
เริ่มเปิดตัวในกรุงเบอร์ลินตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
แต่นับว่ายังอยู่ในขั้นทดลอง
และให้บริการเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ก่อน
สำหรับค่าโดยสารอยู่ที่ สิบ เซนต์ต่อกิโลเมตร
ราว สี่ บาทต่อกิโลเมตร
ซึ่งเท่ากับราคารถโดยสารประจำทางเท่านั้น

ก็อาจจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
แต่จะไม่แพงไปกว่าอัตราค่าโดยสารของแท็กซี่ทั่วไป
กรุงเบอร์ลินที่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร

และจะลดลงเหลือกิโลเมตรละ หกสิบ บาท

จะเป็นพนักงานประจำไม่เหมือนกับคนขับแท็กซี่
ของบริษัทอื่นที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างบริษัท
แต่ถ้าหากระบบการให้บริการนี้ประสบความสำเร็จ
ซึ่งจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าในการให้บริการ
ผู้ที่จะใช้บริการต้องกดใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันทางสมาร์ทโฟน
เพื่อจะจับคู่กับลูกค้ารายอื่น
ส่วนอัตราค่าโดยสารจะหลากหลายขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เดินทาง
แต่เฉลี่ยแล้วจะไม่เกิน สามสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร
เราต้องใช้ฝ่าดินสินค้าที่สุดในเมืองแค่แฟลกโฟร์
โดยดึงจุดเด่นด้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่าบริการที่ถูกกว่าแท็กซี่ทั่วไปถึงกว่าครึ่ง
และผู้ใช้บริการยังมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนหลากหลาย
ก็คือคนขับรถทุกคนจะมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะอย่างถูกต้อง
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนกับอูเบอร์ตามมา
ซึ่งนับว่าบริการทั้งสองแบบนี้เป็นการให้บริการแชร์รถร่วมกัน
แบบมีคนขับรถให้เป็นเจ้าแรก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการแชร์รถยนต์ส่วนตัวกันมาแล้ว
เอนริโกโฮวีผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์สะอาดระบุว่า
กรุงเบอร์ลินนับเป็นศูนย์กลางของการทดสอบโครงการนำร่องใหม่
โดยเฉพาะการแชร์รถร่วมกันกำลังบูมมาก
เพราะกรุงเบอร์ลินไม่ต่างจากเมืองใหญ่อื่น
ที่กำลังประสบปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน
และช่วยกันดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อประเทศและเพื่อโลก
จึงถือเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ
และการแชร์รถยนต์แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่น่าสนใจ

กำลังได้รับความนิยมในเยอรมนีเช่นกัน
นั่นก็คือการให้บริการใช้รถร่วมกัน
อย่าง คาร์ทูโก มัลติซิตี้ และ ไดรฟ์นาว
ซึ่งมีบริการทิ้งรถไว้ให้ขับมากถึง สองพันห้าร้อย คัน
คิดอัตราค่าบริการเป็นนาทีนาทีละประมาณ สิบ บาท
ผู้ที่ใช้งานจะขับรถไปจอดที่ไหนก็ได้
เพื่อให้คนอื่นมาใช้งานต่อไป
ซึ่งบริการแบบนี้ได้รับความนิยมไม่น้อย
เพราะชาวเยอรมันไม่ต้องการซื้อรถยนต์เป็นของตัวเอง
การให้บริการแชร์รถและแชร์เส้นทาง
จึงมีโอกาสที่จะขยายตัวได้อีก
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน